เมื่อวานนี้ดิฉันเล่าไปบอกว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งโพสต์นะคะที่โรงพยาบาลปัตตานีนะคะ
ท่านต้องจับสลากกันเพื่อจะได้ฉีดไฟเซอร์นะฮะ
คือคุณหมอบอกน้ำตาแทบร่วงดูต้นเรื่องก่อน
ต้นเรื่องเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมบุคลากรทางการแพทย์นะคะมีการโพสต์ระบายความคับแค้นใจ
บอกว่าหมดกำลังใจทำงานมากน้ำตาแทบร่วง
เมื่อรู้ว่าต้องจับสลากและต้องมีหกคนในห้องฉุกเฉิน

นอกจากนี้ยังโพสต์ต่ออีกโพสต์หนึ่งบอกว่า
คือจังหวัดปัตตานีเนี่ยขอวัคซีนไฟเซอร์ไป สามพันสามร้อยแปดสิบ โดส
แต่ได้รับเพียง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ โดส คิดเป็นสักประมาณ หกสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
โพสต์นี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
ว่าคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเขาท้อใจ
เขาเนี่ยคือต้องสู้ศึกโควิด
แต่ทำไมเขาไม่ได้ฉีดไฟเซอร์ครบทุกคนเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะก็เลยไปยังพื้นที่
หอประชุมอบจจังหวัดปัตตานีค่ะ
จุดนี้เป็นจุดฉีดวัคซีนไฟเซอร์กระตุ้นเข็มที่๓
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของจังหวัดปัตตานี
เมื่อวานนี้ปรากฏว่ามีบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
รับการฉีดกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนนะคะ
เรามีโอกาสคุยกับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลปัตตานี
นายแพทย์อรุณประเสริฐศุกร์ท่านยอมรับแบบนี้

ทางจังหวัดเนี่ยขอวัคซีนไฟเซอร์ไป สามพันสามร้อยแปดสิบ โดส
แต่ได้รับจริง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ โดส
ก็คือไม่ครบตามจำนวนที่ขอไปคิดเป็นสักประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ
แล้วยังต้องมีการเฉลี่ยส่งไปตามโรงพยาบาลต่าง
ก็เลยทำให้บางหน่วยงานอาจจะต้องมีการตัดสินใจลำบาก
โดยเฉพาะแผนกฉุกเฉินต้องจับสลาก
ทั้งที่ว่าทุกคนเสี่ยงติดโควิดมาก

แต่ทีนี้ก็ทำให้บางคนอาจจะต้องกังวลมีความกังวลบ้าง
คุณหมออรุณบอกว่าอยากจะชี้แจงแบบนี้

บุคลากรทางการแพทย์ท่านยืนยันแบบนี้นะ
บุคลากรทางการแพทย์ในจังหวัดปัตตานี
จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ทุกคน
คาดว่าจะมีการส่งล็อตใหม่มาไม่เกินวันศุกร์นี้
คุณหมออรุณท่านคุยกับหมอหนูหรือยัง

เพราะว่าอย่างมขเองเขาก็ได้รับการจัดสรรวัคซีนแค่ ห้าสิบ
นี่ขอไม่เต็มจำนวนของบุคลากรทางการแพทย์ของจังหวัดด้วยนะ

ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มธโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ก็ได้ไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะ

แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ของปัตตานีจะได้ฉีดทุกคนจริงหรือเปล่า

มันต้องส่งเป็นล็อตไม่ได้ส่งทั้งหมด
แต่ยังไงได้รับแน่นอนอย่าเพิ่งเสียขวัญ
แล้วทำไมไม่บอกเขาไปตั้งแต่ต้นล่ะว่าส่งเป็นล็อต